เรื่องต่อไปก็ต้องไปลุ้นเหมือนกันว่าเขาเครียดกันไหมคุณ

น่าจะไม่เครียดนะคะเพราะว่าดิฉันแอบไปส่องในอินสตาแกรมดูเมื่อปลายเดือนที่แล้วอะ
นุ่นกับหลุยเขาควงกันไปสวีทหวานจนน้ำทะเลที่ว่าเค็มเนี่ยเป็นน้ำเชื่อมไปเรียบร้อยแล้ว
เคมีเขาเข้ากันคู่นี้ไปไหนไปกัน
ไม่ได้เหมือนกันนะคุณว่าเอ๊ะเขาทำอะไรเขาจะมีลุ้นเรื่องเบบีหรือเปล่า
ตามส่องไอจีทั้งคู่บอกเลยโอ้โหฉ่ำมากฉ่ำจริงนะคะ
ส่วนเรื่องปั๊มลูกต้องบอกแบบนี้พี่หลุยเขาบอกค่ะว่าตอนนี้เดินหน้า
ลุยไม่ยั้งมีพลังแค่ไหนใส่เต็ม
โอ้โหไม่ได้โม้นะพูดจริง
จริงไม่ใช่อะไรคือทริปนี้ค่ะเป็นทริปทะเลสมุย
ซึ่งก็จะมีคุณหลุยนุ่นแล้วก็มีคุณบอยพิษนุกับภรรยาไปด้วย
ทีนี้คู่นี้สองคู่เขาก็เกิดอาการแบบบับกันอะ
เหมือนต้องการจะแบตเทิลกันว่าเฮ้ยใครเจ๋งกว่ากัน

บอกว่าเอ๊ะใครนะจะปั๊มลูกติดก่อนกัน
ฝ่ายพี่บอยเองเขาก็ขิงแรงบอกว่าตัวเองแข็งแรง

บอกว่าโอ้โหเขาเนี่ยนะน้ำยาแรงของดี
แถมยังมีของที่เหนือกว่า ไม่รู้ว่าอะไรเหนือกว่าเหมือนกันยังไงยังไง โอ้อยากรู้เลย
อะไปฟังดูกันเอาเองแล้วกันจ้า
ผมมีความรู้สึกว่าผมเป็นต่อนะพี่บอย
เพราะว่าอะไรนะ

คือถือว่าเราเป็นคนที่ดูแลสุขภาพ
เราก็ออกกำลังกายเขาก็เหมือนกันนั่นแหละ
แต่ว่าผมว่าด้วยจังหวะด้วยอะไรด้วยเนี่ย

นั่งนั่งนานนาน

ถีทางแต่ตอนนี้ลุ้นนะว่าของของใครจะเหนือกว่ากัน
ระหว่างคู่ของพี่บอยพิษณุกับภรรยาแล้วก็คุณหลุยคุณนุ่น
แต่ฉันดูจากภาพแล้วฉันเช็คสุดทรง

ฉันเช็คแล้วบอกเลยว่าแข็งแรง
ทั้งคู่ ทั้งคู่ทั้งคู่เลย